เอาไปดูต่อกันที่กู้ภัยกับนางฟ้าเดินดินกันหน่อยดีกว่านะคะ
หลายคนเนี่ยแซวกันขำเลยบอกว่าอยากให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นกันจริงนะคะ
สำหรับพี่บินแล้วก็พี่บุ๋มปนัดดานั่นเอง
นี่แหละค่ะคู่จิ้นกู้ภัยใจพระและนางฟ้าของคนจน
พี่บินบรรลือฤทธิ์กับแม่บุ๋มปนัดดานะคะ
อาทิตย์ก่อนเป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งคู่ได้ไปลงพื้นที่
ไปช่วยเหลือคนยากคนจนชาวชุมชนแออัดไปด้วยกันเลยค่ะ
พี่บินไปแจกเงินห้าร้อยบาทเคาะตามประตูบ้านนี่แหละอย่างที่รู้กัน
ส่วนพี่บุ๋มเองก็นำของไปแจกจ่ายค่ะ
โดยมีพี่เอกพันธ์เนี่ยคอยเป็นลูกคู่ร้องเพลงแซวกันไปตลอดทางเลยที่เดินกันไปเนี่ยนะ
พี่บินเขาก็หน้าตาสดชื่นยิ้มแย้มตลอดทางค่ะ
เดี๋ยวไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยจ้า
ชาวบ้านแล้วก็ให้ขนุน ชาวบ้านแล้วก็ให้ขนุน

หยอดตลอด หยอดตลอดทาง แหม
โมเมนต์ตอนนั้นก็กุ๊กกิ๊กกันนิดนึงนะจ๊ะ
แล้วคนที่ไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่ามันกุ๊กกิ๊กขนาดไหน
เดี๋ยวไปฟังพี่เอกพันธ์เปิดใจกันหน่อยค่ะ

ในการที่อุบลเกิดวิกฤตที่น้ำท่วม
ก็มีการแซวอยู่กับคุณบินบรือฤทธิ์
บุ๋มบินจะอะไรกันไหมนู่นนี่นั่น

เหมือนกับว่าเราก็เป็นตัวเสริมเข้าไป

เขาก็แหมพี่หยอดทุกช็อตเลยนะ

คือเขาคือมันมันมันมันคลิกตรงกันพอดีนะจิตใจ
ด้วยที่จิตใจเราชอบช่วยเหลือสังคม
ผมชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่แล้ว
แล้วเห็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะพี่บินพี่ไทยเอง
เขาจะลงพื้นที่ไปแถวประชาชื่นค่ะ
จะไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งกันอีก

ก็เห็นว่ามีคนใจบุญร่วมสมทบกันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

หยุดอยู่บ้านนะคะเผื่อเจอพี่บินนะคะ